ไปดูกันต่อเลยค่ะที่บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ
ประชาชนก็ทำกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
จุดนั้นนะคะเรามีนักข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินเกาะติดอยู่นะคะ
ตอนนี้ได้รายชื่อเกินเป้าที่ตั้งเอาไว้นะคะ

คือบริเวณด้านหน้าของพระแม่ธรณี

บริเวณด้านข้างไม่ว่าจะเป็นตรงจุดด้านหน้าของพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ย
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทราบว่ามีการร่วมลงชื่อมากได้กว่าประมาณ ห้าหมื่น คนแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามกับ คนที่เป็นแก่นำในการร่วมลงชื่อในครั้งนี้
เป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยมีประมาณกี่คนครับพี่
เป้าหมายจริงวันนี้ไม่ได้ตั้งยอดไว้นะครับ
เพราะว่ากฎหมายบอกว่าต้องหา ห้าหมื่น คน
ก่อนวันนี้ก็เกินห้าหมื่นแล้วก็เจ็ดหมื่นแปดพันกว่านะครับ
แต่ว่าเราคิดว่าหลายคนเนี่ยเขาก็อยาก มีส่วนร่วมในครั้งนี้
อยากใช้สิทธิ์ของตัวเองทีนี้เราก็เลยจำเป็นต้องมาครั้งนี้ด้วย
เพื่อมาอำนวยความสะดวกตั้งโต๊ะให้คนสามารถมาใช้สิทธิ์เข้าชื่อได้ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ตั้งมาตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะครับ

ก็เฉพาะวันนี้วันเดียวเนี่ยก็ได้มาอย่างน้อยหมื่นสองแล้ว

เราคิดว่าเราจะได้ห้าหมื่นก็ตั้งตั้งใจว่าสักห้าหกเดือนครับ

การที่ได้ภายในเดือนเศษเนี่ยถือว่าเร็วมาก
ซึ่งที่มันเร็วเนี่ยก็คงไม่ใช่เป็นเพราะความสามารถของเรา
แต่เป็นเพราะว่าคนรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาของเขา
แล้วเขาอยากจะเข้าร่วมเขาอยากจะมีส่วนร่วมในครั้งนี้มากจริง
เอกสารที่เราจะมาร่วมลงชื่อในครั้งนี้

หรือว่าเอกสารอื่นที่ราชการออกให้แล้วมีเลขสิบสามหลักก็ได้เหมือนกันนะครับอ่า
ถ้าถ่ายสำเนามาได้ถ่ายสำเนามาก่อนจะไม่ต้องต่อคิวยาว
แต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกถ่ายสำเนามามาเข้าคิวที่นี่ก็ถ่ายสำเนาที่นี่ได้

คุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังผมในขณะนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยบริเวณแถวเนี่ยยังคงมีการต่อแถวอยู่หลายต่อหลายคนนะฮะ
เพราะว่ามีหลายแถวเหลือเกินแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่

คุณผู้ชมครับยังมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปถามกับกลุ่มเยาวชนกลุ่มวัยรุ่น
มุ่งหมายที่เขาต้องการในการร่วมลงชื่อในครั้งนี้เพื่ออะไรครับพี่ครับ
ก็เพื่อที่จะให้ประเทศเรามีความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
สามารถออกสิทธิ์ออกเสียงแล้วก็สามารถปฏิบัติโดยที่มันไม่ล่วงล้ำต่อกันได้
ทำให้ประเทศมันก้าวหน้าไปเรื่อย
วันนี้เรามาจากที่ไหนกันนะฮะเนี่ย อันนี้
มาจากกรุงเทพค่ะมีเพื่อนมาจากขอนแก่น

ใช่ ทำไมถึงอยากจะมาร่วมในวันนี้ครับเนี่ย
รู้สึกว่าทุกวันนี้คือเราจะแสดงความคิดเห็น
หรือว่าจะทำอะไรรู้สึกว่ามันจะโดนกดไว้ตลอดเวลา
แล้วทีนี้การลงชื่อเนี่ยคือเราต้องการเพื่อให้ มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่แท้จริง
เพราะว่าทุกวันนี้รัฐธรรมนูลมันไม่เป็นประชาธิปไตยอะค่ะค่ะ ใช่
อยากจะให้แก้ไขเพื่อให้ทุกคนเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรอยู่ในหน่วยงานใด
เหนือจากกิจกรรมในการลงชื่อแล้วบริเวณด้านข้างผม
ซึ่งเป็นทีมแพทย์และพยาบาลจากหลายมหาวิทยาลัยที่มาบริเวณจุดนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งณจุดนี้พระแม่ธรณีบีบมวยผมต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่า
ณเวลาณขณะนี้สองทุ่มกว่าสามทุ่มแล้วเนี่ย
ยังคงมีประชาชนในเดินทางมาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งหลายคนบอกกับผมนะครับว่าถึงแม้ว่าสายฝนจะเป็นอุปสรรคในการที่จะเดินทางมา
แต่ทุกคนนั้นก็ต้องการที่จะมาด้วยหัวใจเพื่อที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ

ครับ ถ้าจะพูดถึงการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมซึ่งวันนี้มีแนวร่วมมาเยอะนะครับ
ก็เลยใช้ชื่อกลุ่มสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนรัศดรเนี่ย
แกนนำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีเพนกวินพริชชิวารักษ์นะครับ
พานุพงษ์จาดนอกนี่คือไม้ระยองนะฮะ มีปนัสยาหรือว่ารุ้งนะครับนัชนนไพโรจน์นะครับ
มีอานนท์นำพาจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษานะครับหรือว่าไผ่ดาวดิน
พานุมาตรสิงห์พรมหรือว่าเจมส์นะครับ มีทัศเทพ เรืองประภัยกิจเสรีหรือว่าฟอร์ดนะครับ
ชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์หรือว่าแอมมี่ นะฮะแอมมี่ที่มาขึ้นเวทีร้องเพลงด้วยนะครับ
เป็นนักร้องนะครับ แล้วก็มีสุวรรณาตาลเหล็กหรือว่าลูกตาลนะครับ
คือแนวร่วมของกลุ่มผู้ชุมนุมต่างเนี่ยก็จะมีแกนนำแบบนี้
แล้วก็มาร่วมกันนะครับในนามของกลุ่มสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนราษฎรนะครับ
ซึ่งแกนนำบางคนก็บอกว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบ
อย่างเช่นเรื่องของการเข้าไปในพื้นที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปดูกันก่อนนะครับว่าตกลงแล้วที่สุดแล้วการเข้าไปเนี่ยจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ส่วนภาพนี้นะคะคือเรื่องของการเตรียมกำลังตำรวจเพื่อรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ครับ
อย่างที่เห็นนะคะก็คือมีการเตรียมกำลังตำรวจเอาไว้หกกองร้อยด้วยกันหกกองร้อยก็ประมาณเก้าร้อยนายนะคะ พื้นที่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมปักหลักกันอยู่ณตอนนี้ก็คือท้องสนามหลวงนะคะดังนั้น ครับ
เพราะว่าตอนนี้ไปรวมตัวกันอยู่ที่ท้องสนามหลวงกันแล้ว
ก็จะมีกำลังตำรวจสามกองร้อยประมาณสี่ร้อยห้าสิบนายค่ะ ครับ
นอกจากนี้นะคะ ลองดูนะคะกำลังตำรวจอีกสามกองร้อยสี่ร้อยห้าสิบนายเนี่ยค่ะ
ก็จะจัดกำลังดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมภาพรวมนะคะโดยรอบแบบนี้นะคะ
อย่างที่เห็นค่ะก็จะแยกกันดูในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่นะคะ
ที่พระบรมมหาราชวังแน่นอนเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีการอนุญาตให้เข้าไปชุมนุมในบริเวณใกล้ๆดังกล่าวนะคะ
ก็จะมีกำลังตำรวจสี่กองร้อยประมาณหกร้อยนายคอยดูแลความปลอดภัยอยู่ที่จุดนั้นค่ะครับ
ส่วน เรื่องของพื้นที่ การชุมนุมเนี่ยนะฮะก็ต้องดูเรื่องของพรบการชุมนุมควบคู่กันไปด้วย
ใช่ค่ะนี่นะคะก็ที่บริเวณการชุมนุมธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
อย่างที่บอกไว้ก็ต้องมีระยะห่าง ห้าสิบ เมตร ส่วนเขตพระราชฐานต้องมีระยะห่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ครับ
นี่นะคะ ใช่ ค่ะ ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะนะคะ นี่ตามกฎหมายการชุมนุมสาธารณะเลยนะ ฮะ
แต่ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงเท่านั้นนะคะ ครับ
วันนี้มีการประชุมของทางตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับแล้วก็เรื่องการชุมนุมที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย
ทางตำรวจนะครับได้ประเมินว่าสถานการณ์ถือว่ายังปกติ นะฮะ ค่ะ
ยังไม่มีเหตุการณ์ที่จะมาแทรกซ้อนหรือว่าสุ่มเสี่ยงต่อการสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายนะครับ
ตำรวจยืนยันว่าไม่มีการตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือในพื้นที่ชุมนุม นะฮะ ค่ะ
แม้ว่าทางผู้ชุมนุมบอกว่าโอ้โหช่วงนี้ทำไมติดต่อกันยากเหลือเกินนะ
การใช้โทรศัพท์มือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างแต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ตัดนะฮะ
ยืนยันว่าไม่มีการตัดนะครับ วันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ที่ตั้งเป็นวอรูมนะครับในการที่จะดูแลสถานการณ์การชุมนุมในช่วงเวลานี้
เมื่อช่วงค่ำนะครับก็มีการแถลงข่าวนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การชุมนุมนะครับโดยในพื้นที่การชุมนุมที่ท้องสนามหลวงนะครับ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือที่ขัดข้องนะครับ
หรือว่าสัญญาณขาดหายนะครับ พลโนตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
รวมทั้งรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญท่านนี้นะครับ
ยืนยันว่าทางตำรวจนะฮะไม่ได้ใช้รถตัดสัญญาณนะครับ
ไม่ได้ไปตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของกลุ่มผู้ชุมนุม
การขาดหายของสัญญาณอาจจะเป็นเรื่องของสัญญาณขัดข้อง
เนื่องจากความแออัดเนื่องจากมีผู้มารวมกันอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
จนถึงขณะนี้นะครับทางแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุม
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ประสานมายังตำรวจนะครับ
ว่าจะปักหลักค้างคืน หรือว่าจะเคลื่อนขบวนไปยังจุดอื่นหรือไม่
เหนือจากพื้นที่ท้องสนามหลวงที่ณขณะนี้ได้มาปักหลักชุมนุมอยู่
ค่ะนะฮะคือตำรวจหมายถึงว่า
แกนนำยังไม่ได้ประสานมายังตำรวจนะฮะ ถ้าเราจะทราบข่าวก็คือ
แถลงข่าวของทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่บอกว่าพรุ่งนี้เช้า
แปดโมงเช้าจะเคลื่อนขบวน คืนนี้จะปักหลักค้างคืนในสถานที่ชุมนุม ใช่ค่ะ
นี่ก็คือเวทีของเขานะฮะที่สนามหลวงนะครับ
ก็จะมีแนวร่วมที่เป็นศิลปินนักร้องก็มาขึ้นเวที
ก็มีการปราศัยของแกนนำคนต่าง
แต่ทางตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ประสานมาเลย ว่าตกลงคืนนี้จะค้างคืนหรือเปล่า
หรือจะเคลื่อนขบวนไปไหนหรือไม่อะไรยังไงนะฮะ
เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ดูต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าทีมข่าวของเรายังคงอยู่ในพื้นที่บริเวณที่มีการชุมนุมกันอยู่นะคะ